ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตราดค่ะมีคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบแปดนะคะ
คุณตาก็ถือมีดขอดายย่าอยู่หน้าบ้านแต่คุณตาเนี่ยตาฝ้าฟางแล้วอายุเยอะ
แล้วก็หลงลืมเดินเข้าบ้านตั้งใจจะเข้าบ้านตัวเอง
แต่เข้าบ้านผิดไปเข้าบ้านเพื่อนบ้านซึ่งเคยทะเลาะกันมาก่อน
ทะเลาะกันปัญหาเรื่องของการลุกล้ำที่ดินเพื่อนบ้านอะอายุหกสิบ
กลายเป็นว่าทะเลาะกันแล้วก็ยื้อแย่งมีดที่คุณตาถือไดย่า
คุณตาบาดเจ็บเลยนะคะโอ้โหเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
เจ็บไหม เจ็บไหมมืออะเจ็บโอ้ รู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ไหน
ไม่รู้ ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยเหรอ รู้ ต้องรู้
ยังรู้เลยเคยถูกหวย ยังรู้ตอนหนุ่มๆหล่อยังรู้ตอนหนุ่มๆเขาเจ้าชู้
นี่นะคะคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณตาอำนวยรื่นสุคล ต้องไปเย็บบาดแผลที่โรงพยาบาลตราดนะคะ
มีบาดแผลตามตัวหลายจุดเลยค่ะที่ใบหน้าลำคอหัวไหล่แขนขวา
ฝ่ามือขวาหัวเข่าขวาโอ้โหเย็บไปหกสิบกว่าเข็ม
แล้วก็ต้องต่อเส้นเอ็นที่หัวเข่าขวา ที่ฝ่ามือขวาก็ถูกมีดฟัน
จนจะขาดอะ คู่กรณีคือเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
เป็นผู้ชายอายุหกสิบปีมีพ่อเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบอน
อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดเป็นพ่อของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบอนนะคะ
คือทั้งคู่เขาทะเลาะกันมาก่อนเรื่องของการลุกล้ำแนวเขตที่ดินที่อยู่ติดกัน
ลูกสาวของคุณตาอำนวยคนเจ็บอะค่ะนางสาวสวรรครื่นสุคลอายุสี่สิบปี
ก็เล่าให้ฟังว่าบ้านของเธออยู่กันสี่คน
คุณตาอำนวยเนี่ยเป็นพ่อเธอนะสายตาไม่ค่อยดีแล้ว
หลงหลงลืมลืมด้วยเดินเหินก็ไม่สะดวกแม่ก็ป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตเป็นประจำ
หลานอีกคนก็อายุสิบเจ็ดปีตัวเธอไม่ค่อยมีเวลาดูแลเพราะว่าต้องทำงาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมประมาณบ่ายสองโมงค่ะ
อยู่ในบ้านครับได้ยินเสียงดังอยู่ริมถนนหน้าบ้านข้าง
ก็วิ่งออกไปดูเห็นพ่อเธอยืนอยู่เลือดท่วมตัวมีแผลเต็มตัวเลย
ก็เลยรีบไปประกองพ่อแล้วถามว่าพ่อโดนอะไรมาพ่อก็บอกชื่อเล่นของ
สทคนนั้นก็เลยรีบแจ้งตำรวจสายตรวจให้มาตรวจสอบ
ก็แจ้งกู้ภัยให้นำตัวพ่อส่งโรงพยาบาล ตอนที่คุณตาอำนวย
กำลังจะขึ้นรถกู้ภัยสอทอวิ่งมาเหมือนกับกระโดดถีบต่อด้วย
กระโดดถีบด้านหลังของคุณตา เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยนะคะ
เขาอ้างว่าคุณตาอำนวยเนี่ยถือมีดจะเข้าไปทำร้ายคนในบ้านเขาก่อน
ครับ นี่ค่ะตัวลูกสาวของคุณตาอำนวยบอกว่า
พ่อเธอก็แก่มากแล้วร่างกายก็ไม่แข็งแรง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อถือมีดถางย่าอยู่หน้าบ้าน
พ่อคงหลงลืมเข้าบ้านผิด แล้วสองบ้านเนี้ยมีปัญหากันอยู่ด้วย
อืมคิดว่าพ่ออาจจะเข้าใจว่าเป็นบ้านตัวเอง
เดินถือมีดเข้าไปเฉยเลย โอ้โหแล้วถือมีดไปด้วย
แล้วคนในบ้านที่เป็นบ้านที่เคยทะเลาะกันเนี่ย
เขาก็เลยตกใจว่าถือมีดเข้าไป
ชุนละมุนแย่งมีดกันนะคะ จนพ่อของสอทอบาดเจ็บถูกมีดบาด ครับ
สอทอคนนี้ก็เลยไม่พอใจแย่งมีดมาทำร้ายพ่อ เธอบอกว่าตอนนี้กลัวมาก
ที่บ้านมีแต่คนแก่คนป่วยแล้วก็เด็ก
แล้วบ้านอยู่ติดกันเลยกับบ้านหลังที่ก่อเหตุ
ก็เลยกลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์ไม่ดีอะไรเกิดขึ้น
ต้นไม้เดินฟันอะไรเดิน แล้วเขาก็จะเดินไปทั่ว แต่หนูถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาเดินไปเฉยๆแล้วพ่อไปทำอะไร เดินไปเฉยๆพ่อพ่อไปทำอะไรบ้านเขา จำไม่ได้ ก็พี่ดูสภาพเลยเขาพูดเขาพูดไม่รู้เรื่องอะ แต่เขาพูดได้อย่างเดียวคือหมีทำเขา
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของคู่กรณีนะคะแต่วันนี้บ้านปิดเงียบ
ไม่เจอใคร พันตำรวจโทชายุทธชื่นใจชนกสารวัตรสภ.หนองบอนบอกว่า
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนแล้วค่ะ
ครับทั้งญาติญาติทั้งเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงนั้น
ส่วนคนเจ็บเนี่ยเจ้าหน้าที่เห็นว่าอาการค่อนข้างสาหัส
ก็ให้รักษาตัวไปก่อนให้พร้อมก่อนถึงจะมีการสอบสวนเพิ่มนะคะ
คดีนี้ตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ยืนยันว่าที่คู่กรณีเป็นนักการเมืองท้องถิ่นไม่ส่งผลอะไรกับรูปคดี
ก็ต้องให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
และยืนยันว่าจะดูแลความปลอดภัยของทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่ค่ะ